ติดตามข่าวเที่ยงไทยรัฐนะครับคุณผู้ชมมีประเด็นอาชญากรรมกัน

เมื่อคืนนี้มีเหตุสองคนขับรถสิบล้อวิวาดโหดครับ
ความมีดสปาต้าฟันกันฟันกันเละเลยล่ะครับ
หัวเวอะนิ้วขาดจนเสียชีวิต
เหตุเกิดเนื่องจากคนตายไม่พอใจที่ผู้ก่อเหตุ
ซึ่งมีหน้าที่ในการไปรับเงินค่าจ้าง
แล้วมาแจกจ่ายให้กับลูกจ้างคนอื่น
แต่ปรากฏว่าไปรับเงินค่าจ้างช้า
เป็นเหตุให้ผู้ตายทวงถามและเกิดเหตุทะเลาะวิวาดกันนะครับ

เวลาประมาณสักเที่ยงคืนกว่าของ

ก็คือเข้าสู่วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมและเข้าสู่วันนี้แล้วนะครับ

จนมีผู้เสียชีวิตบริเวณลานเก็บดิน

ตำรวจสนราชกระบังก็เดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ

ในที่เกิดเหตุไปพบศพของนายสุชาติผลเจริญอายุสามสิบแปดปี

ถูกฟันที่ท้ายถอยยาวมาจนถึงหลังหูด้านขวา
นิ้วมือขวาขาดนะครับแล้วก็นอนหงายเสียชีวิต
ใกล้กันก็พบมีดสปาต้ายาวหนึ่งฟุตเปื้อนเลือดตกอยู่สองเล่ม
โดยตำรวจสามารถจับกลุ่มผู้ก่อเหตุได้
ก็คือนายสุรวิทย์คงคาทองอายุ ยี่สิบหก ปี
อาชีพคนขับรถบรรทุกดินเช่นเดียวกัน
ก็ถือว่าเป็นเพื่อนร่วมอาชีพกันนี่แหละ
ได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะแล้วก็ตามร่างกาย

เจ้าหน้าที่ก็ควบคุมตัวไปสอบสวนที่สนลาดกระบัง
ซึ่งนายสุรวิทย์ผู้ก่อเหตุให้การนะครับว่า
ตัวเขาเองและคนตายไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกันมาก่อนนะ

ก่อนเกิดเหตุทั้งสองคนก็ยังนั่งกินข้าวเย็นด้วยกันอยู่เลย
แต่มามีปากเสียงกันเรื่องอะไรรู้ไหมคุณ
เรื่องที่นายสุรวิทย์ซึ่งมีหน้าที่ในการไปรับเงินค่าจ้าง
แต่วันเกิดเหตุนายสุรวิทย์ไปรับเงินค่าจ้างล่าช้า
ส่วนผู้ตายเองคือนายสุชาติก็เลยไม่พอใจ
ว่าทำไมไปรับเงินมาช้าแล้วจะแจกจ่ายกันยังไง
ก็เลยมีปากเสียงกันอย่างรุนแรงนะครับ
เพื่อนร่วมงานก็ต้องมาห้ามปรามอันนี้แยกไปแล้วนะ
ยกแรกก็แยกย้ายกันไปเพราะเพื่อนร่วมงานมาห้ามปาม
ในเวลาต่อมาครับนายสุรวิทย์ผู้ก่อเหตุ
พร้อมกับกลุ่มเพื่อนก็เดินไปตลาดใกล้เคียงนี่แหละครับ
ส่วนนายสุชาติคนตายก็ได้รับเงินค่าจ้างแล้ว
ก็นำค่าจ้างไปโอนให้ภรรยาแล้วก็ไปซื้อเหล้าขาวเข้ามากินในแคมป์
กระทั่งเมื่อนายสุรวิทย์ผู้ก่อเหตุกลับมาที่แคมป์
ก็พบว่าคนตายเนี่ยโอ้โหตอนนั้นเมามาอยู่เลย
ตะโกนด่าโหกเวกโวยวายทีนี้ก็เกิดการคำเหม็นกันอีกครั้งหนึ่ง
ก็เลยมีการชกต่อยกันเพื่อนมาห้ามปรามแล้วนะครับ
แต่ว่านายสุชาติผู้ตายกลับเดินไปหยิบมีดสปาต้า
ที่อยู่ในรถบรรทุกสิบล้อของนายสุชาติเองออกมาแล้วก็ไล่ฟัน
ส่วนนายสุรวิทย์เองก็รีบไปหยิบมีดสปาต้าออกมา

แล้วก็กลายเป็นสงครามกลายเป็นสนามรบเลย

ฟันกันนะครับทั้งสู้ต่อสู้กัน
นายสุชาติล้มลงก็เลยถูกนายสุรวิทย์ใช้มีดฟัน

นายสุรวิทย์ก็ถูกตำรวจจับกลุ่มในจุดเกิดเหตุ
ตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยใช้อาวุธมีด
ก่อนนำตัวไปดำเนินคดีต่อไปนะครับ

ก็มาครั้งนี้แหละนะฮะแล้วก็หลายยกเลยนะครับ